พรุ่งนี้เนี่ยเป็นวันที่จะเกิดเศรษฐีหน้าใหม่แล้ว

เศรษฐีอาจจะเป็นหนึ่งในสามของพวกเราก็ได้
เริ่มกันที่เจ้าเก่าเจ้าประจำของเราสำหรับนักร้องสายมูแท้แบบพันเปอร์เซ็นต์
สำหรับน้องก๊อตจิรพัฒน์นี่ค่ะ
ล่าสุดนะเดินทางไปร่วมงานบวงสวงพญานาคพันเซียน
ที่วัดพลายชุมพลจังหวัดสุโขทัยอีกครั้ง

คืออย่างนี้ค่ะน้องก๊อตเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเคยมาร่วมงานบวงสวงพร้อมกับจุดทูบ
ปรากฏว่าชาวบ้านเนี่ยถูกลอตเตอรี่กันยกหมู่บ้านเลยนะ

ก็เลยทำให้วันนี้นะคะน้องก๊อตเนี่ยได้เดินทางมาบวงสวงพญาอนันตราคราชอีกครั้ง

แล้วก็ได้ร้องเพลงถวายเสียงเพลงพันปีที่รอคอยด้วย

ซึ่งน้องก๊อตนะคะได้เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าส่วนตัวเขาเองเนี่ยเป็นคนที่ศรัทธาในองค์พญาอนันตนาคราชอยู่แล้ว

ที่บ้านเนี่ยก็มีการสร้างองค์พญานาคเอาไว้ด้วยนะพี่แจ๊ค

ส่วนที่ได้เดินทางมาที่วัดพลายชุมพลแห่งนี้เนี่ยเชื่อว่าตัวเองน่าจะมีบุญสัมพันธ์ก็เลยได้เดินทางมาที่นี่เพื่อสร้างบารมีกับท่านน้องไว้แบบนี้
ดูสิแม่เอฟซีน่ารักมากเลย

ชูไม้ชูมือทำท่าหัวใจด้วย

ส่วนเรื่องตัวเลขแม่ทางน้องก๊อตเองก็รู้นะคะจุดเลขทูปมาฝากเราด้วย
ซึ่งเลขทูปที่ได้ปรากฏอยู่ที่หน้าจอค่ะ
ซึ่งคุณผู้ชมมันตรงกับเลขในขันน้ำมนต์เดี๋ยวคุณผู้ชมดูนะภาพในขันน้ำมนต์เนี่ยมีทั้งเลขสี่
ทั้งนี้ทั้งนั้นก็แล้วแต่ตาใครเห็นนะคะ
ใช่ใช้วิจารณญาณกันเองซึ่งหนุ่มก๊อตเนี่ยเขาได้ซื้อลอตเตอรี่จากแม่ค้าที่นำมาขาย
นี่เลยค่ะใบข้างบนเนี่ย

อ่าลองไปฟังเสียงวาทีเสร็จถี่กันหน่อยจ้า
เชิญชวนทุกท่านนะครับได้มากราบไหว้องค์ปู่อนันตนาคราช
ไม่ใช่แค่เรื่องตัวเลขนะครับทั้งเรื่องงานทั้งเรื่องเงินนะครับ
โชคลาภโรคภัยไข้เจ็บทุกอย่างนะครับก็มาขอพรเป็นสิริมงคลเสริม

สาธุ
มีการอวยพรให้ด้วยนะคะแน่นอนล่ะค่ะ

เร็วมากใช่ไหมเดี๋ยวเราค่อยเรียกชื่อทักทายกันนะครับ
ต่อเนื่องกันเลยค่ะคนนี้ทำเอานักเสี่ยงโชคเนี่ย
รีบทำการจดแบบจดแบบเหมือนจดการบ้านเลยนะ

พี่เป๊กกี้ศรีธัญญาคุณผู้ชมค่ะ
นานทีเจ้าตัวจะมีเรื่องราวของตัวเลขมาฝากเหล่าแฟนคลับกันเนาะ
เจ้าตัวเนี่ยเดินทางไปร้องเพลงแล้วก็ไหว้ราชินีลูกทุ่งพุ่มพวงดวงจันทร์ที่วัดทับกระดานสุพรรณบุรีนี่แหละค่ะ

นักร้องบรรโนคนนี้จะกล่อมน้องพี่และแฟ

หลังจากนั้นจะพลาดได้ไงคุณผู้ชมค่ะ
เออเลขที่พี่เป๊กกี้ล้วงได้เราก็ส่องแล้วส่องอีกนะ
ไม่เห็นเท่าไหร่เอาเป็นว่าเขาก็เขียนแคปชั่นมาบอกให้นะ

ศูนย์แปดเก้า เออซึ่งหลายคนก็บอกว่าไอ้เลขนี้ก็น่าจะเป็นเลขมงคลที่ล้วงจากไหปิงปองมานั่นแหละนะคะ
เอาไปต่อค่ะคนนี้ถึงขั้นขอตัวเลขจากเหล่าลูกสี่ขา
วันนี้อากาศดีขอตัวเลขหน่อยสิ นั่งคุยกับใครคุยกับลูกหมาที่บ้านนี่แหละคุณผู้ชมนะ
จะเป็นยังไงบ้างได้เลขได้ความว่าไง

งวดนี้มีสองไหมถ้ามีสองจูบแม่ดิ

โอ้โหมีเว้ยไอ้ตัวนี้บอกมี

มีแปดไหมถูกไหมเนี่ย อะแปด

กูรำคาญแม่ เนี่ยคุณผู้ชมอย่างที่พี่สุบอกแหละ
ถ้าน้องหมามันพูดได้มันคือสิบอกโอ้รำคาญแม่
ถามหาแทบทุกเลขแล้วพูดไปเรื่อย

ไม่ถามตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้าไปเลยล่ะแม่ไหนก็ไหนแล้วนะ

งานนี้น้องหมาไม่ให้ความร่วมมือแต่ได้เห็นถึงความน่ารักน่าเอ็นดูแบบสุดๆค่ะ